เอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องสำหรับโรคโควิดสิบเก้าที่หลายคนตกอกตกใจ
เอ้ามันลุกลามบานปลายเข้าสู่ธรรมเนียบรัฐบาลแล้วใช่ไหม

เมื่อวานนี้ค่ะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะคะ
ศกศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าบอกว่า
ไปพบข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขเป็นชายวัยสี่สิบหกปี
ซึ่งมาร่วมทำงานที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย
ติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้ามีประวัติเดินทางร่วมประชุมหลายที่
รวมถึงธรรมเนียบรัฐบาลภายในตึกสันติมัยตรีด้วย
ซึ่งมีอาการป่วยตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
ทราบผลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาตอนกลางคืน
เบื้องต้นได้มีการกักตัวคนที่ทำงานใกล้ชิดกับ
ข้าราชการชายอายุ สี่สิบหก ปีรายนี้ที่ป่วยเป็นโรคโควิด
เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะข้าราชการและเจ้าหน้าที่
กระทรวงสาธารณสุขรวมสามสิบคนทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มาเยี่ยมศูนย์ดังกล่าว
ยี่สิบเก้า มีนาคมแล้วเจอผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
เป็นผู้ชายรายนี้ไหมปรากฏว่าโชคดีของนายกไปค่ะ
วันนั้นพอเหมาะพอเจาะเลยค่ะผู้ป่วยรายนี้ลาหยุด
ไม่ได้มาทำงานนะคะไม่ได้มาทำงานเอาล่ะก็สบายใจได้นะคะ
ทีนี้เรื่องของศูนย์ประชุมทำไงก่อนหน้านี้
ผู้ป่วยรายนี้เคยเข้าไปประชุมใช่ไหมก่อนหน้านี้มีการประชุม
ที่ตึกสันติมัยตรีก็ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนห้อง
ไปเป็นห้องสีเขียวในตึกไทยกู้ฟ้าแทนเพื่อเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงาน
ตรงนี้ตามปกติเหมือนเดิมศูนย์สันติมัยตรี
สบายใจได้นายกยังรอดแล้วก็ปลอดภัยดีค่ะ